ขับไปเบียดรถบรรทุกแล้วเสียหลัก

หลับในป๊าป๊าป๊า ป๊า การออก

คือมันคุมรถไม่ได้แล้วล่ะคุณวรพร

กล้องหน้ารถนะครับคันนี้เนี่ย
รอดไปอย่างหวุดหวิดดูนะครับคุณผู้ชมอีกที ว่ารอดไปอย่างหวุดหวิดไหม โดด ไหมฟื ด อื้อหือโอ้โฮ ก็เฉียดเฉียดรถเขาไป นิดเดียวอื้อ ฮือ คืออยากจะถอยกลับเลยตอนนั้น แต่มันไม่ได้ อื้อ ฮือไม่ได้แล้ว ฮะ ในรถก็โอ้โห ลุ้นกันใหญ่เลยป้าป้าเราจะชนไหม

ข้ามเลนไปข้ามเลนมานะครับ

เกิดที่ถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับ
ทางไปพัทยาฮะ
คือพอเกิดเหตุเนี่ยก็ จอดรถลงไป นะครับมอเตอร์เวย์อืม
แล้วไปดูว่าคนขับรถเก่งได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
เป็นผู้หญิงอายุสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้
พี่เขาว่า วูบฮะ วูบตอนขับรถครับ

สภาพรถล้อทั้งสี่บิดเบี้ยวไปหมดแล้วครับ

คุณจินดาเอาคลิปนี้มาลงไปอุทาหรณ์นะ
ขับรถทางง่วงก็จอดจอดนอนเลย
อย่าฝืนฮะเดี๋ยววูบมาอันนี้ยังเคราะห์ดี
ไม่รู้ถ้าเราเป็นจะเคราะห์ร้ายหรือเปล่าอย่า ฝืนครับเนี่ยค่ะ
เหมือนที่คุณจินดาโพสต์ไว้เนาะบอกว่าความคำว่าโชคดี

แล้วอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยซ้ำสองด้วยก็ได้นะคะ